มาดูเรื่องนี้กันบ้างผมเปลี่ยนไปดูมิจฉาชีพ
คือมิจฉาชีพเนี่ยอ้างตัวเป็นทหารติดตามสสครับ
แล้วประเด็นก็คือว่าชอบไปกินฟรีตามร้านนะฮะ

คือไปถึงปุ๊บสั่งอาหารสั่งเบียร์มีกับแก้มอะไรต่างมาเต็มเลย
แล้วหลังจากนั้นก็อาศัยจังหวะเนี่ยหลบหนีสร้างเรื่องสร้างราวอะไรต่าง
ทำมาหลายต่อหลายรอบนะฮะคุณผู้ชมนี้เป็นภาพวงจรปิดนะครับ อ่า ค่ะ
เป็นผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสี่สิบปีครับแต่งตัวภูมิฐาน
อ้างว่าเป็นทหารนี่เดินมาหยิบนู่นหยิบนี่หยิบเบียร์นะครับ
อันนี้ที่เมืองพัทยานะครับ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ค่ะ
สั่งอาหารกับแกล้มเต็มโต๊ะครับ

พอระหว่างนั่งกินเจ้าของร้านก็สังเกตเห็นความผิดปกติครับ
ลุกลี้ลุกลนยกโทรศัพท์คุยตลอดเวลา
บอกว่าจะมีเพื่อนมากินด้วยกันนะฮะ

พอเจ้าของร้านเผลอไม่จ่ายเงินค่าอาหารแม้แต่บาทเดียว
อันนี้หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
ทีนี้ ยี่สิบแปด สิงหาคมครับ
ชายคนนี้ก่อเหตุแบบเดียวกันที่ร้านอาหาร

ไม่จ่ายเงินค่าอาหารสองร้อยแปดสิบบาท
ทำทีคุยโทรศัพท์บอกว่าเดี๋ยวเพื่อนมาครับ

ตอนที่ออกไปรับเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวทิ้งโทรศัพท์เอาไว้

ออกไปแล้วแต่ว่าที่ทิ้งเอาไว้ไม่ใช่โทรศัพท์ครับ
มันเป็นแค่เคสโทรศัพท์แล้วก็เป็นซองบุหรี่เปล่า
ล่าสุดเลยนะครับคุณผู้ชมสดๆร้อนๆครับ
กันยายนมาอีกแล้วคราวนี้มาคิดวิธี สัญหาวิธีมากนะฮะ
เป็นร้านอาหารครับเป็นร้านยำที่ซอยเขาตาโลที่ชลบุรี
ครั้งนี้มาแบบเหนือเมฆครับแต่งตัวดี
บอกว่าเป็นทหารมาจากค่ายแห่งหนึ่ง
แล้วก็บอกว่านัดเพื่อนเนี่ยมาคุยธุระ

นั่งอยู่ประมาณสองชั่วโมงหลังจากนั้นมีเพื่อนมาสมทบอีกสามคน
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับชายคนนี้หายตัวไป
ทิ้งเพื่อนเอาไว้ปรากฏว่าพอไปสอบถามทั้งสามคน

บอกว่า ได้รับการติดต่อจากผู้ชายคนนี้
ให้มาคุยที่ร้านแห่งนี้ครับจะไปทำม่านให้บ้านเจ้านาย
ก็เลยเอามาคุย นะครับหลังจากนั้นไปชักดาบฮะไม่ยอมจ่าย ค่ะ
หนีไปเลยแบบเนียนพอดูวงจรปิดปรากฏว่าอ้าว นี่ขับรถไปแล้ว
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วค่าอาหารพันกว่าบาท

ต้องรับผิดชอบไปทีนี้ก็กินเยอะซะด้วยนะฮะ
คือแต่ละครั้งนะครับคือประเด็นคือเดินมาเปิดเบียร์แบบเนียนมากนะ
ทำซ้ำ ทำซ้ำๆ กับหลายๆ ร้านใช่ ใช่ใช่ ในพื้นที่เดิมฮะ นะครับ

เจ้าของร้านอาหารอีสานซอยชัยพฤกษ์ที่พัทยาเนี่ยนะครับ
โพสต์เตือนภัยบอกว่ามิจฉาชีพมาหลอกกินฟรีครับ
ผู้สื่อข่าวนั้นไปสอบถามเจ้าของร้านชื่อคุณวราพรอายุสามสิบสองปี
ผู้สื่อข่าวก็นำภาพผู้ต้องสงสัยให้ดูก็บอกว่าเป็นคนคนเดียวกันกับ

อ้างว่าเป็นทหารนะครับมาสั่งกินแล้วก็ไม่จ่ายค่าอาหารแปดร้อยบาท
รู้สึกเสียใจมากเนื่องจากว่าปกติร้านช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีฮะ
แถมมาถูกหลอกกินฟรีอีกอยากให้ตำรวจนั้นช่วยหาวิธีจัดการจับให้ได้โดยเร็วฮะ ค่ะ อ้างตัวว่าเป็นทหารค่ายนั้นค่ายนี้รู้จักยศใหญ่ๆก็เลยงงว่า เขาจะคุยเขาก็คุยตามภาษาของเขาแต่เขาขับ